กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องค่ะ
หลังจากที่เราได้ฟังที่มาของเมนูก๋วยเตี๋ยวน้ำส้มสดจากเฮียไปเมื่อช่วงที่แล้ว
ช่วงนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะมาดูกันแล้วแหละว่าเจ้าก๋วยเตี๋ยวน้ำส้มเนี่ยมันใส่อะไรบ้าง

อย่ารอช้าไปค่ะไป
ไปสืบสาวราวเส้นกันต่อโลด
เอาละครับบุกเข้ามาในส่วนของครัวนะครับ
มาดูกันก่อนว่าก๋วยเตี๋ยวน้ำส้มเนี่ย

อันนี้คือส้มที่สวนเฮียหมดเลย ที่ไร่หมดเลย ที่ไร่
ทั้งหมดเลยก็เอามาทำเป็นก๋วยเตี๋ยวตรงนี้
ไปดูน้ำซุปกันดีกว่าน้ำซุปเราเป็นน้ำซุปกระดูกอะไรครับ
ไม่มีครับก็จะเป็นน้ำส้มล้วนอย่างนี้ครับ

เดี๋ยวนะเอาน้ำเอาน้ำส้มนี่ไปทำน้ำซุปเหรอ?

แล้วไม่มีน้ำซุปกระดูกหมูกระดูกไก่อะไรไม่มีเลย

ขอชิมหน่อยได้ไหมน้ำซุปของพี่เนี่ยรสชาติยังไง

ถ้าใส่กับเครื่องปรุงแล้วปั๊บจะพอดีเลยครับ
กินยังไงมันก็เป็นน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวอะ

แล้วน้ำซุปน้ำส้มเราต้องมีวิธีการเตรียมอย่างไรบ้าง

แล้วเตรียมมันก็ผ่าแล้วก็มาชิมว่ารสออกยังไง
เมื่อหวานไปก็ต้องเติมเปรี้ยวเข้าไป

กาก เสร็จแล้วเอาไปทำอะไรต่อครับน้ำซุปตัวนี้
พอได้รสชาติแล้วก็มาใส่แช่เย็นเลยครับ

วิธีก็จะมีเอามาตั้งให้ร้อน
พอร้อนก็เทลูกค้าได้เลย

ไปดูส่วนหนึ่งของก๋วยเตี๋ยวกันดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้างนะ

ซึ่งเราก็เห็นเครื่องปรุงเป็นก๋วยเตี๋ยวปกติปกติเลย

มีอะไรบ้างเวลากินกับน้ำซุปที่เป็นน้ำส้มเนี่ย
เส้นก็มีเส้นหมี่ เส้นเส้นใหญ่เส้นเล็ก เส้นหมี่ เส้นเล็กแล้วก็มีเนื้อสัตว์
ด้วยเหรอเรากินกับเนื้อสัตว์ด้วยเหรออันนี้ก็จะใส่มีกุ้ง
ปกติเลยเหมือนก๋วยเตี๋ยวทั่วไป อย่างนี้ต้องชิม

แต่ว่าผมเห็นมีอยู่สองจานตรงนี้
อันหนึ่งเป็นน้ำสีแดงนี่มันคือน้ำอะไรครับ

เอาน้ำสตอเบอรี่มาทำก๋วยเตี๋ยวด้วย

มีวิธีการกินไหมครับสำหรับก๋วยเตี๋ยวเมนูน้ำส้มเนี่ยครับ

จะทำให้เครื่องปรุงมันเข้ากับน้ำส้มเรา
ก็จะได้รสชาติที่เข้มข้นอร่อยขึ้น ต้องคนนะ
ฮะลองชิมก่อนแล้วกันเนอะ
ไม่น่าเชื่อว่าน้ำส้มมันจะมาทำก๋วยเตี๋ยวได้จริงจริง มันเข้ากันได้ครับ
คือรสชาติเขาจะออกแบบเปรี้ยวหวาน แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันทางของหวานเลยอะ ครับ
ก็เหมือนทานของขาวปกติเลยอะสำหรับก๋วยเตี๋ยวน้ำส้มนะ งงเลยอะ แล้วก็

อันนี้ก็กลิ่นจะไปคล้ายพวกเย็นตาโฟ

แต่เป็นก๋วยเตี๋ยวที่มีกลิ่นอ่อนของสตอเบอรี่

แต่รสชาติโดยรวมมันก็เหมือนก๋วยเตี๋ยวปกติทั่วไปเลย

เพียงแต่ว่ามีติดกลิ่นของสตอเบอรี่เท่านั้นเอง
ไอ้น้ำสตอเบอรี่นี่แรงบันดาลใจมาจากไหน
ถึงเอามาทำเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำสตอเบอรี่
จริงน้ำผลไม้ทุกชนิดทำได้หมดเลยครับ ครับ
มันต้องมาปรับสูตรทำอะไรพวกนี้ครับ
ก็คือนี่กะว่าจะทำเป็นก๋วยเตี๋ยวผลไม้รวมมิตรอะไรอย่างนี้เลย

ก็ตอนนี้ที่ทำไปอย่างก็มะพร้าวน้ำหอม

ก๋วยเตี๋ยวน้ำองุ่นแล้วมีอะไรอีก
ตอนนี้ยังยังแค่นี้ก็คืออย่างที่ปีนี้ก็ได้คิดว่าเออจะลองทุเรียนมาทำดู
ขั้นตอนต่อไปกำลังจะคิดค้นก๋วยเตี๋ยวจากน้ำทุเรียน

น้ำซุปที่เป็นน้ำผลไม้มันให้ประโยชน์อะไรกับคนทานบ้าง
มันหนึ่งก็คือปลอดภัยเพราะว่าเป็นจากน้ำผลไม้จริง

คุณค่าทางวิตามินยังมีอยู่ครบ ใช่ ร้านเฮียนี่เปิดมากี่ปีแล้ว
จริงเปิดก็สิบกว่าปีแล้วนะตั้งแต่ร้านเล็กจนร้านใหญ่
ขายก๋วยเตี๋ยวน้ำส้มนี่มาสิบกว่าปีแล้ว จากร้านเล็กเล็กตั้งอยู่ที่ไหน ครับ อ่าตรง

ริมถนนทั่วไปเลย อ่าใช่เราก็ตั้งอยู่ตรงจุดเนี้ยครับที่มาทำใหม่ทั้งหมดเนี่ย
แล้วขายก๋วยเตี๋ยวน้ำส้มขายดีจนเป็นร้านใหญ่โตขนาดนี้เลย โอ้โหนี่ไม่ธรรมดานะเนี่ย ครับ
ไม่น่าเชื่อว่าคนจะให้ความนิยมกับก๋วยเตี๋ยวน้ำส้มซึ่งต้องบอกว่ารสชาตินี่ อร่อยเลยทีเดียว
มันก็เหมือนก๋วยเตี๋ยวธรรมดาทั่วไปเผลอจะมีความกลมกล่อมมากกว่าก๋วยเตี๋ยวทั่วอื่นอีกเนอะ ครับผม
ถ้าขึ้นมาจากกรุงเทพก็กมที่
ขาลงขาลงไปไหน ขาเข้า เข้ากรุงเทพครับ
สัญลักษณ์เราก็ลูกส้มใหญ่ๆหน้าร้านเลยครับ
ส้มใหญ่หน้าร้านนะครับผมเปิดปิดกี่โมงครับ
เปิดตั้งแต่เจ็ดโมงปิดหนึ่งทุ่ม

นอกจากเมนูก๋วยเตี๋ยวน้ำส้มมีที่นี่มีบริการอะไรอีกครับ
มีทุกอย่างครับ สเต็ก ส้มตำ ส้มตำส้มสด

ข้าวแกงอะไรส่วนใหญ่เป็นผลิตภัณฑ์ที่เรามาเน้นปรุงได้ก็
จากส้มก็ทำ อ่าสำหรับคนที่รักส้มนะฮะรักกันดื่มน้ำส้มก็มาที่นี่รับรอง
สำหรับใครที่เห็นหน้าตาของเมนูก๋วยเตี๋ยวน้ำส้ม
ก๋วยเตี๋ยวน้ำสตรอเบอรี่จากร้านไร่ส้มกันแล้ว อยากมาตามรอยเล่าเส้นเป็นเรื่อง บอกเลยค่ะว่าเฮียเขาใจดี จัดโปรโมชั่นพิเศษให้กับแฟนๆ
วันนี้ขอบคุณเฮียมากครับขอบคุณครับ

สำหรับลูกค้าที่มารับประทานที่ร้าน
เฉพาะวันนี้วันเดียวเท่านั้นนะคะ
รู้อย่างนี้แล้วดูเล่าเส้นเป็นเรื่องจบก็
ดิ่งตรงมากันได้เลย
จากเมนูก๋วยเตี๋ยวน้ำส้มและก๋วยเตี๋ยวน้ำสตอเบอรี่
เราไปกันต่อที่เมนูก๋วยเตี๋ยวร้านดังประจำจังหวัดกันค่ะ
ร้านนี้บอกเลยว่าระดับความป๊อปเต็มสิบได้สิบ
เพราะพอเริ่มเปิดร้านเท่านั้นแหละค่ะ

เข้ามาลิ้มรสความอร่อยกันแบบรัว
แม่ครัวเป็นมือระวิงเลยล่ะค่ะ

ถ้าอย่างนั้นให้เฮียของเราไปล้วงลึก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
ก็คือว่ากงอากงอะค่ะกงมาจากสัวเถา กำแพงเพชร ค่ะ มาอยู่ที่กำแพงเพชรเลย ครับผม
ยึดอาชีพอะไรอะตอนนั้น ก็ตอนตอนแรกก็จะขายของก่อนค่ะ
ขายของหาบของขายก่อนครับนะคะแล้วพอต่อมาปุ๊บมา
ปีเป็นที่เรียบร้อยแล้วเรียกได้ว่าเป็นเจ้าแรกในจังหวัดกำแพงเพชรเลยมั้ยที่ขายบะหมี่

อยากจะรู้นะว่าหมี่นี่มีลักษณะอย่างไร

ได้เลยค่ะเชิญค่ะ

ก็คือเส้นบะหมี่ของทางสูตรต้นตำรับของคุณเสียงนะครับผม
มันอ๋อมันจับแล้วมันก็นุ่มเนอะ

แต่อันนี้มันลักษณะของเส้นบะหมี่มันไม่เหมือนทั่วไป

วิธีการลวกเส้นแบบสไตล์ของคุณเสียงเนี่ย

ต้องน้ำน้ำร้อนเดือดนะคะ ต้องใช้น้ำเดือดเดือด

แช่ทิ้งไว้ก็ประมาณค่ะสักระยะหนึ่งค่ะ

จากเทคเจอร์ลักษณะของเขาเนี่ยน่าจะมีความหนุบ

นี่คือเส้นที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของเสียงนะครับผม
มาดูในส่วนของน้ำซุปและเครื่องปรุงอื่นบ้างดีกว่าครับ

ดูสิคะแค่เส้นก็ยียวนล่อตาล่อใจได้ขนาดนี้แล้ว
นี่ยังไม่ได้ลงรายละเอียดไปในส่วนของเครื่องปรุงและวัตถุดิบอื่นนะคะ
แต่ตอนนี้ให้แฟนรายการได้พักหายใจหายคอกันสักแป๊บหนึ่งก็แล้วกันค่ะ
เพราะว่าเมื่อกี้แอบได้ยินเสียงท้องร้องโครกครากจนกลบเสียงทีวีแล้วนะเนี่ย